บริษัทสยามไดกินเซลล์จำกัดผู้นำอุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศระดับโลก
เปิดตัวแคมเปญทุกลมหายใจเชียร์ไทยแลนด์รวมเชียร์นักตบลูกยางทีมชาติไทย
ให้ก้าวไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่น
โดยทำพิธีลงนามสัญญาเป็นผู้สนับสนุนทีมวอเล็กบอลทีมชาติไทย
โดยมีมิสเตอร์ฮิโตชิทานากะ ผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามไดกินเซลจำกัด
และนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ร่วมลงนามอย่างเป็นทางการ
มิสเตอร์ฮิโตชิกล่าวว่ารู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณ
ให้กับนักกีฬาวอเล็กบอลทีมชาติไทยสู่เส้นทางการแข่งขันระดับโลก
ในกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ซึ่งภูมิใจที่โลโก้ของไดกินจะได้ขึ้นไปอยู่บนชุดแข่งขัน
และหวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในอีก สาม ปีข้างหน้า
ขณะที่นายสมพรกล่าวว่าต้องขอขอบคุณบริษัทสยามไดกินเซลจำกัด
ที่เข้ามาดูแลทีมวอเล็กบอลไทยชุดนี้
ซึ่งเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คนไทยทุกคนฝันจะเป็นจริงได้
หากได้แรงหนุนจากทุกภาคส่วน
เพราะว่าไดกินนอกเหนือจากการจะสนับสนุนให้เราไปโอลิมปิกแล้ว
ก็ยังมีการสนับสนุนสำหรับที่จะให้เด็กเยาวชนได้เข้ามาสนใจกีฬา
ซึ่งก็ตรงกับนโยบายของสมาคมเรา
ก็คงจะทำให้การพัฒนากีฬาวอเล็กบอลของเราเนี่ย
ได้พัฒนาไปอีกระดับหนึ่งด้วยนะครับ

ที่ได้ให้ความสำคัญและก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับครอบครัว วอเล็กบอลของเรา
นับเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ที่ดีของไดกิน
ที่ให้ความสำคัญต่อวงการกีฬา
เพื่อร่วมพัฒนาศักยภาพนักกีฬาวอเล็กบอล